คุณผู้ชมฮะเรื่องของการออกคำสั่งยกเลิกการจัดงานปีใหม่ของกรุงเทพมหานคร

จริงคุณสุดสกุลดิฉันบอกว่าตอนนี้ดิฉันอยากฟังคำตอบสุดท้าย

เพราะว่าผู้ประกอบการหรือว่าภาคธุรกิจเขาบอกตกลงจัดงานไม่ได้เลยเหรอหรือว่ายังไงกันแน่
แล้วเรื่องนี้นายกก็ฮึ่มใส่ผู้ว่ากอทมด้วยเหมือนกัน
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
กทมหรือกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่มีผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งคือไปออกแบบไว้อย่างนั้น
แต่ในภาวะและสถานการณ์อย่างที่เป็นปัจจุบันเนี่ย
กอทมจะทำอะไรก็ก็ควรจะ คำนึงบ้างว่าสิ่งที่จะทำและประกาศนั้นเนี่ย
มันจะทำให้เกิดความสับสนไหม มันจะย้อนแย้งกับรัฐบาลไหม
ไม่ใช่สวมวิญญาณเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วนึกจะออกข่าวอะไรขึ้นมา
ก็ออกข่าวแล้วทำให้คนสับสน แล้วคนในรัฐบาลก็ต้องออกมาตามแก้กัน
อย่างข่าวที่ เป็นข่าวทำให้คนงงเมื่อเช้าเนี่ย
ภาวะโอมิครอนพุ่งกทมยกเลิกจัดปีใหม่
กทมยกเลิกจัดปีใหม่คนก็เข้าใจว่าอ๋อในกทมเนี่ย จัดปีใหม่ไม่ได้
คนก็งง เพราะนายกเพิ่งออกข่าวเพิ่งบอกนักข่าวไปเมื่อสองวันก่อนว่า
การจัดปีใหม่ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็แปลว่าจัดได้
ภาคธุรกิจทั้งหลายห้างสรรพสินค้าทั้งหลาย
เขาก็เตรียมการจัดงานเข้าดาวน์ปีใหม่กันอยู่
แล้วพอมา พอมาออกข่าวอย่างนี้อ้าวคนก็งง
แล้วที่มาของข่าวเนี่ย นี่เขาว่าอย่างนี้
ข่าวมาจากรองผู้ว่ากทม มีมติให้กรุงเทพมหานคร
งดการจัดกิจกรรมปีใหม่ทั้งหมด
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดและลดความเสี่ยง
โดยกรุงเทพมหานครจะงดจัดกิจกรรมปีใหม่
ของทุกหน่วยงานทั้งห้าสิบเขต
รวมถึงกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีและพิธีทำบุญตักบาตรปีใหม่ด้วย
คือ ถ้าอ่านรายละเอียดก็เข้าใจว่า จะงดเฉพาะกิจกรรมที่กทมเป็นเจ้าภาพเอง
งดเฉพาะกิจกรรมที่เขตทั้งห้าสิบเขตจัดกันเอง
ส่วน ของประชาชนเอกชนทั่วไปเนี่ยไม่เกี่ยว
แต่ว่าพอเห็นหัวข่าวแล้วคนก็เข้าใจผิด แล้วก็เลยเถิดไปถึงนี่
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีและพิธีทำบุญตักบาตรปีใหม่
ก็พลอยงดไปด้วย คนก็งงอะไรกันเนี่ย
ประชดกันหรือเปล่าครับเนี่ย ไอ้สวดมนต์ข้ามปีที่นั่งกันสงบกันในวัดในโบสถ์เนี่ย
อย่างที่เราภาพที่ได้เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
เขาก็นั่งกันแบบนี้ นั่งกันเว้นระยะห่างแล้วก็นั่งกันสงบสงบ
รวมทั้งกิจกรรมตักบาทปีใหม่ ที่กทมจัด
ที่ลานเสาชิงช้าเนี่ย ลานคนเมืองอะ
นี่เป็นภาพเก่าแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันอยู่กันมานาน
แล้วทำไมต้องทางเลิก เออ โอมิครอนมันจ้องจะระบาด
เอาเฉพาะคนที่เข้าวัดและคนที่ตักบาทเหรอ
รองผู้ว่าคนหนึ่งชื่อคุณเกลียงยศสุขลาภา
ออกมาแนะให้ประชาชนสวดมนต์ข้ามปีอยู่ที่บ้าน
ให้สังสรรค์กันเสียที่บ้าน แต่ว่าที่สรุปก็คือ
ไอ้ที่งดจัดคือจัดกิจกรรมที่กทมและเขตต่าง
เป็นเจ้าภาพจัด เอกชนยังจัดได้อยู่ครับ
เท่าที่ขออนุญาตแล้วก็เห็นแพรมชื่อออกมาเป็นสองเจ้าใหญ่
ไอคอนสยามและเซ็นทรัลเวิลด์
เอาแล้วที่อื่นๆล่ะฮะจะเอายังไง
จะให้เขายึดหลักยึดเกณฑ์อะไร
จนกระทั่งความสับสนมันวุ่นวายกันไปหมด
คนนี้ก็ออกมามาแก้ให้
เลขาสมชยันเอกชนจัดเขาดาวข้ามปีได้
ภายใต้มาตรการอย่างเคร่งครัด
เลขาสมชเนี่ยสภาความมั่นคงเนี่ย
คือพลเอกสุพศมาลานิยม
ท่านบอกว่าในส่วนที่กอทมประกาศงดจัดกิจกรรมนั้นเนี่ย
เป็นเพราะว่ามีความไม่พร้อมของสถานที่
ก็เป็นเรื่องของความไม่พร้อมของกอทม.
ไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายของสบค.

กอทมไปงดเป็นเจ้าภาพเนี่ย ไปพูดเสมือนให้คนเข้าใจว่า
กทมทำตามมติของสบคนะ ถ้าเป็นอย่างนี้สบคก็จะพลอยถูก
หางเลขเข้าไปด้วยเนี่ย ผมฟังคอมเมนต์แล้วในกระแสโลกออนไลน์
เขาบอกเรื่องนี้ไม่มีอะไรหรอกกทมเนี่ยปัสสาวะให้พ้นตัว
คล้ายๆกับว่า ถ้ากทม เลิกจัด คนอื่นใครจะจัดก็จัดไป
แล้วถ้ามันมีการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ปีใหม่ขึ้นมาในกอทม.
อย่ามาโทษกอทมแล้วนะเพราะกอทมเลิกจัดแล้ว
เนี่ย ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ มันอีหลักอีเหลือ
เอาละแต่สุดท้ายขึ้นมาก็ได้รับการชี้แจง
ส่วนมาตรการที่ จะควบคุมกันในปีใหม่เนี่ย
อันนี้ประชาชนต้องระวังกันเองแล้วล่ะครับ
อย่าหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ เพราะว่าไม่มีทางที่จะดูแลตรวจตรากันอย่างทั่วถึง
เช่นมาตรการที่บอกว่า ใครจะเข้าร่วมงานเขาดาวปีใหม่
ต้องมีผลการฉีดวัคซีน เอาไปโชว์ด้วย
ก่อนร่วมงานเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ถึงเวลาจริงมันปฏิบัติไม่ได้หรอกครับ
จะเอาผลไปโชว์คนตั้งเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ย

สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานี่แหละครับ
ว่าเราควรจะดูแลตนเองอย่างต่อเนื่องกันยังไง
ถ้าจะไปร่วมงานเข้าดาวฉลองปีใหม่
คือคนไทยเราเนี่ย
ผมว่าเราก็อยู่ในวินัยมากที่สุด

นั่งดูข่าวต่างประเทศเนี่ย
เรื่องการให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเนี่ย
เราดีกว่าหลายประเทศเยอะ
เดี๋ยวนี้ในยุโรปหลายประเทศไปไหนมาไหน
เกือบจะไม่เจอ คนที่ใส่หน้ากาก
คนส่วนใหญ่ประท้วงกันไม่ใส่หน้ากาก

แต่บ้านเราเนี่ย เห็นไหมฮะ

ไปไหนมาไหนเราเกือบจะไม่เจอคนที่ไม่ใส่หน้ากาก
ใครไม่ใส่ก็จะถูกมองด้วยสายตาประหลาด
แล้วก็ถูกมองด้วยสายตาที่ตำหนิ

อันนี้ก็ถือว่า เป็นความร่วมมือ

ส่วนภาพการรวมตัวรวมกลุ่มกัน

ฉะนั้น เมื่อยังเดินหน้า
จัดเขาดาวน์ปีใหม่ได้

คือการป้องกันโควิดที่ดีที่สุดครับ

และนี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ
เมื่อเช้านายกรัฐมนตรีไปที่องค์การฐานผ่านศึกนะครับ
ให้สัมภาษณ์นักข่าวด้วยก็ให้สัมภาษณ์หลายเรื่องเหมือนกัน
แต่เรื่องหนึ่งที่ไม่ตอบคำถามก็คือเรื่องกรณีนี้แหละ
ที่กรุงเทพมหานครยกเลิกการจัดงานสวดมนต์ข้ามปี
และงานรื่นเริงที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพ
นักข่าวถามไปท่านผู้ว่าอัศวินเขา

เงียบ ไม่ตอบไม่ตอบ
ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่พอใจ
พลตำรวจเอกอัศวินที่ออกประกาศยกเลิกแล้วก็ไม่แจ้งให้รัฐบาลทราบ
แล้วก็โฆษกรัฐบาลรีบออกมาชี้แจงก่อนหน้านั้นแล้ว

แต่ถามว่าหลายคนฟังข่าวแล้วสับสนไปแล้วไหมก็สับสนไปแล้ว
แต่เชื่อว่าถ้านักข่าวจี้ถามอีกเรื่อยนะว่า
รู้สึกรู้สึกไม่พอใจผู้ว่าอัศวินหรือเปล่า
เดี๋ยวนายกก็จะตอบว่าไม่มีอะไรประมาณนี้นะผมว่านะนะฮะ
ก็เป็นอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันสักหน่อยนะครับ